ไปต่อกันที่ทีมสุโขทัย เอฟ ซี นะคะ เปิดตัวทีมรวมถึงชุดแข่งใหม่
เพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีกระดูกาลสองพันสิบเก้าก็นำมาโดยจอนบาร์โจ้ค่ะ
ตัวรุกกัปตันทีมพร้อมด้วยผู้เล่นใหม่ๆนะคะ
อย่างเปต้าออลันดิกค่ะกองหน้าสัญชาติมอนเตเนโก
แจ็คคราวส์ค่ะผู้รักษาประตูลูกครึ่งไทยเยอรมัน
เอนริโกแรมซี่นะคะแนวรุกดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์
แล้วก็จุงเมียงโอกองกลางชาวเกาหลี ซึ่งคอนเซปต์ในปีนี้ของสุโขทัย เอฟ ซี นะคะ
ก็มาในคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า Stronger Together ที่มุ่งเน้นให้ทีมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากกว่าเดิมค่ะ
หัวใจสำคัญก็คือแฟนบอลที่ศรัทธาในทีมและก็ส่งแรงใจสนับสนุนตลอด
เพื่อให้ทีมไปสู่เป้าหมาย โดยเกมนัดเปิดสนามนะคะ สุโขทัย เอฟ ซี ก็จะบุกไปเยือนพัทยายูไนเต็ด
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ